เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีผัวทมินใช้มีดแทงเมียเจ็ดแผลจนตายกลางถนน
ก่อนที่จะมีการขับรถหลบหนีไปนะคะซึ่งตำรวจมีการตามรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเองพอมีการมอบตัวได้ให้การกับตำรวจสารภาพว่าลงมือฆ่าเมียจริงๆ
เหตุผลเพราะว่าเป็นคนขี้หึงคิดว่าเมียเนี่ยปันใจให้ชายคนอื่นสุดท้ายทะเลาะกันจนพลั้งมือฆ่า
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เย็นวันที่สิบสามสิงหาคมเกิดเหตุฆ่ากันในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลเตาปูนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ตำรวจจึงรุดไปตรวจสอบพบศพนางยานีเหมียนวงวัยสามสิบแปดปีนอนตายข้างรถกระบะอีซูซุสีดำของตนเอง
ร่างกายมีบาดแผลถูกแทงพรุนเจ็ดแผลที่น่าสลดคือในมือยังกำโทรศัพท์มือถือไว้แน่น
ระหว่างสนทนากับปลายสายคือนายธนพลเหมียนวงวัยสามสิบเก้าปีสามีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุขณะขับรถตู้ทึบหลบหนี
ตำรวจจัดกำลังไล่ล่าคนร้ายแต่ยังไม่ทันไรนายธนพลก็ได้ตัดสินใจเข้ามอบตัวที่ป้อมตำรวจชุมชนเขาขลุง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเมตรถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สพเขาดินทันที
ธนพลเปิดปากสารภาพฆ่าภรรยาเพราะความหึงหวงโดยไปเห็นภาพในเฟซบุ๊คของภรรยาก็คิดว่าปันใจให้ชายอื่น
จึงพยายามโทรหาแต่ไม่รับสายก่อนเกิดเหตุขับรถส่งของสวนทางกับรถภรรยาพอดีจึงเรียกจอดให้ลงมาเคลียร์ปัญหา
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องเกิดมีปากเสียงกันจึงคว้ามีดที่พกติดตัวมากระหน่ำแทงไม่ยั้ง
จนภรรยาล้มลงไปกองที่พื้นก่อนขับรถกระบะหลบหนีไปแต่ระหว่างทางเกิดสำนึกผิดจึงขอเข้ามอบตัวเพื่อรับโทษทัน
การจากไปของนางยานีสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับลูกๆที่ดูศพผู้เป็นแม่ร่ำไห้ปิ่มขาดใจ
โดยลูกชายได้ก้มกราบเท้าแม่ก่อนให้ข้อมูลว่าเขาย้ายไปเรียนในตัวเมืองราชบุรีจึงไปอาศัยอยู่กับย่า
และได้คุยกับแม่เมื่อวันแม่ สิบสอง สิงหาวันนั้นติดธุระจึงตั้งใจจะนำของมาไหว้แม่ในวันถัดไปแต่สุดท้ายต้องมาเจอข่าวร้าย
ขวัญใจเพื่อนสนิทของผู้ตายให้ข้อมูลว่ายานีเพิ่งมาเปิดร้านได้สองเดือน
เนื่องจากสามีเคยไปบุกที่ทำงานแล้วมีปากเสียงกันจนผู้ตายต้องออกจากโรงงานเพื่อตัดปัญหา
แต่สามีก็ยังไม่วายหึงหวงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปตามภาพหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ร้านในช่วงเที่ยงวันที่ สิบสาม
จับภาพขณะที่สามีและลูกสาวคนเล็กของผู้ตายมาที่ร้านทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกันเรื่องไม่รับโทรศัพท์
แล้วพลานไปเรื่องชู้สาวก่อนจะมีการแยกย้ายกันไป
กระทั่งบ่ายสามผู้ตายเริ่มเก็บของปิดร้านแล้วเดินมาทักทายเพื่อนๆก่อนซึ่งนี่เป็นภาพสุดท้ายก่อนถูกสามีแทงตาย
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังทิ้งไว้เพียงความโศกเศร้าและคราบน้ำตาของลูกและญาติญาติ
เส้นพิษรักแรงหึงลงอีกคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน